ส่วนเหตุการณ์นี้เรายังต้องตามให้ต่อ
เพราะว่าเราไปคุยกับเจ้าของคลิปมานะคะ
เขาโพสต์คลิปเอาไว้ว่ามีผู้หญิงไทยไปตบกัน
ที่หน้าผับแห่งหนึ่งที่เกาหลีใต้
และมีผู้หญิงคนนึงตะโกนว่าผัวหนูผัวหนูอย่างนี้ค่ะ

คนก็พยายามบอกว่ากลับบ้านไปกลับบ้านไป

한국 사람. 한국 사람이랑 태국 사람 싸우는 거야.

ของเราไปคุยกับคนที่โพสต์คลิปนะคะเธอบอกว่าเธอเป็นสาวไทยที่มีแฟนเป็นคนเกาหลีแฟนของเธอเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ส่งมาให้ดูซึ่งเขาพูดในคลิปว่าเป็นอะไรกันเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสี่นะคะคือฝ่ายผู้หญิงเข้าไปทุบฝ่ายผู้ชายเกาหลีก่อนแล้วก็ทะเลาะกันเสียงดังที่หน้าผับนะคะสาเหตุที่

ทะเลาะกันก่อน สาเหตุเหยียบเท้ากันนะคะ แล้วก็ผู้ชายเกาหลีค่ะได้เข้าไปห้าม ก็เลยเกิดมีปากเสียงการทะเลาะกันนะคะ
มันน่าจะเป็นเพราะว่าเสียงของผู้หญิงในคลิปอะค่ะ
พูดตะโกนบอกว่าผัวหนูผัวหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันก็เลยเกิดการเข้าใจผิดว่าแย่งผู้ชายกัน มันเป็น ความรักอย่างหนึ่งด้วยคือมันไม่ใช่บ้านเราอะค่ะ
แล้วคนที่ทะเลาะหรือคนที่ไปเที่ยวอย่างนั้นส่วนมากนะคะจะเป็น ผีน้อย
แล้วไปสร้างความเดือดร้อนเข้าไปใหญ่ กว่าเดิมอีกมันยิ่งทำให้มีปัญหา คนมองไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
เธอบอกว่าที่โพสต์ก็เพราะว่าคนเกาหลีเขามองเราไม่ดี
ตมเขาเข้มงวดกับคนไทยเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า
ก็เลยโพสต์คลิปนี้เอาไว้ในโซเชียลนะคะคนก็เลยวิจารณ์กันเยอะเลยอะ
แล้วคนที่เคยไปเที่ยวเกาหลีใต้บ่อยก็บอกว่าอ๋อก็มีบ่อยคนไทยไปทะเลาะกันอะไรอยู่ที่นั่นอะไรแบบเนี้ย
ก็ผีน้อยก็พวกที่แฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วก็ไม่กลับก็อยู่ทำงานต่อจะทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะ

เธอก็เลยโพสต์ว่าเออเราไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเราก็อย่าไปทำกิริยาแบบนี้เลย